ความเชื่อตามประเพณีของชาวอีสานบ้านเห่า
ว่ากันว่า ว่าจาวาสลา
ว่าสั้นละ ฟังฟัง
แม่ธรณีเดี๋ยวท่านจะพูดถึงท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทำบุญตอบแทนท่านเป็นสิ่งที่ดี
แล้วทำแบบไหนตามไปดูคลิปนี้ค่ะ
ฟังดูเสียงแล้วก็เห็นภาพ

เขาเรียกว่าทำพิธีขอพร
หรือเป็นการตอบแทนพระแม่ธรณี

ไม่ได้เป็นเรื่องราวหลอนชวนขนลุกนะคุณผู้ชม
แต่นี่คือเรื่องราวของความเชื่อของชาวอีสาน
ที่เห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าพาหวาน
พาหวานก็คือสำหรับเครื่องคาวหวาน
จะมีส้มนะคะที่แบ่งครึ่งแกะออกมา
แล้วก็จะมีข้าวที่คลุกกับน้ำตาล

ไง นอกจากนั้นก็จะต้องมีทูบเทียนดอกไม้แล้วก็บุหรี่ด้วย
จัดมาใส่จานแบบนี้นะคะ
เพื่อเป็นการทำพิธีตอบแทนหรือแก้บนพระแม่ธรณีค่ะ
ทำขึ้นมาเพื่อแสดงถึงการเคารพสถานที่
หรือเคารพพระแม่ธรณีที่ท่านช่วยปกปักรักษา

ซึ่งพระแม่ธรณีเนี่ยก็คือเทพีแห่งพื้นแผ่นดิน
ดังนั้นการไหว้ผืนดินไหว้แผ่นดิน

ส่วนการที่ทำพิธีนั้นนะคะ
เริ่มจากการที่เตรียมพาหวานมา
แล้วก็จุดทูบเทียนตั้งนโมสามจบ
จากนั้นก็บอกกล่าวพระแม่ธรณี
ขอบคุณที่ท่านช่วยคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข
แล้วก็ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองปกปักรักษาที่แห่งนี้ให้ปลอดภัย

ที่อยู่ในเล้านั่นน่ะใช่ไหม
ป้องกันไม่ให้งูลงงูเหลือมมันเข้าไปกินไก่ในร้าว

รู้ดีนะ

หรือดิฉันว่าคนนอกไม่รู้นะ